พบตรเมื่อวานนี้ได้พูดว่า
เรื่องของหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีเนี่ย
เป็นขบวนการคล้ายกับคดีของครูจอมทรัพย

เราก็ไปย้อนกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ก็ไม่นานหรอกครับเพราะว่าเพิ่งจะสรุปสำนวนคดีกันไป
แล้วก็ สิ้นสุดกันไปสำหรับคดีของครูจอมทรัพย์นะครับ
คดีของครูจอมทรัพย์เริ่มต้นขึ้นเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าสี่แปด นะครับ
ช่วงค่ำวันนั้นนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรนะฮะ
ขับรถยนต์หมายเลขทะเบียนบ่อยไม้คอควายห้าหกมุกดาหาร
เฉียวชนในเหลือพ่อบำรุงถึงแก่ความตาย
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ตำบลทางลาดอำเภอเรนูนคร
จังหวัดนครพนมพนักงานสอบสวนก็ทำคดีเรียบร้อย
ส่งฟ้องเรียบร้อยนะครับซึ่งที่สุดแล้วศาลก็มีคำพิพากษา
ในการที่ตัดสินให้จำคุกครูจอมทรัพย์นะครับ
ทีนี้ระหว่างที่อยู่ในคุกจนกระทั่งออกมาด้วยนะ
รับโทษเรียบร้อยแล้วเนี่ยระหว่างทางทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าเพื่อนสนิทของครูจอมทรัพย์ที่ชื่อว่าครูอ๋องนายสุริยานวลเจริญ
ก็มีความพยายามในการที่จะหาผู้ต้องหาตัวจริง
บอกว่าครูจอมทรัพย์เนี่ยเป็นแพ้ผู้ต้องหาตัวจริงเนี่ย
โอ้โหมีในสับวาปีมี ในเสิร์ชนะฮะ
เสิร์ชรูปสะอาดนะครับก็หลายสิ่งหลายอย่างอะ
เพื่อจะบอกว่านี่แหละรถจริงแล้วคือคันนี้
บอยไม้คอควายห้าหกสกลนครไม่ใช่บอยไม้คอควายห้า
มุกดาหารของครูจอมทรัพย์จนไปถึงการขอรื้อฟื้นคดี
ที่สุดแล้ว สารได้ตัดสินว่าการรื้อฟื้นคดีในครั้งนี้
เป็นขบวนการที่ไม่ชอบเป็นขบวนการที่หวังที่จะได้เงิน
ได้ค่าเยียวยาต่างจากการรื้อฟื้นคดีเพราะว่าผู้ที่อยู่ในขบวนการ
หลายคนที่ครูอ๋องหามาเนี่ยหลายคนเขาก็กลับใจ
เพราะว่าบางคนก็ขับรถไม่เป็นบางคนก็ไม่เอาดีกว่า
เขาก็ยอมรับไงว่าถูกว่าจ้าง ใช่ว่าจ้างมา
ได้ให้ข้อมูลแบบนี้เพราะได้รับการว่าจ้าง เป็นข่าวดังข่าวใหญ่
อะไรแบบเนี้ย ใช่พบตรบอกว่า
คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีเนี่ยมันเป็นขบวนการเหมือนคดีขบวนการของครูจอมทรัพย์
ถ้าบอกว่าเหมือนถ้าบอกว่าคล้ายมันก็ต้องมีคนที่ไปเตรียมกันในการให้ข้อมูลกับตำรวจสิ
ใช่มันก็ต้องมีคนที่อาจจะได้รับการว่าจ้างให้มาให้ข้อมูลอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ก็ถ้าลองวิเคราะห์แล้วก็ไล่เรียงดูเนี่ยนั่นเท่ากับว่าจะต้องมีผู้ที่
รู้สึกว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดนั้น ห้า สาม สาม เจ็ด สอง หก หนึ่ง พฤศจิกายน สองพัน
ปลายปีที่แล้วนะครับต้องมีบุคคลหนึ่งที่เชื่อว่าตัวเองถูกหวย
แล้วก็นำมาสู่การยืนยันกับทุกฝ่ายว่าตัวเองถูกหวย
และหาพยานแวดล้อมมาร่วมด้วยช่วยกันว่าตัวเองถูกหวย